ทีนี้พี่ต้นพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
เคยเห็นต้นไม้ที่แพงที่สุดเนี่ยราคาสักประมาณเท่าไหร่ดีฮะ

เหมือนกัน ทำไมอะฮะมันมีราคาแพง
แต่ช่วงนี้ต้นไม้จะแพง
นี่ค่ะปรากฏรูปโฉมตรงหน้าจอแล้ว
เดี๋ยวนะสูงยังไม่ได้หัวเข่าเลย
นี่เดาดิพี่เบิร์ตพี่ต้นราคาเท่าไหร่
เมื่อกี้ต้นไทยเท่าไหร่นะสองพัน สองพันพี่เบิร์ต ได้ไหมฮะ
ถามมาแบบนี้ผมเอาสามพันนะ ฮะ ล้านสี่จ้ะ ล้านสี่แสนค่ะ
ขายยังไงฮะไม่ไม่ต้องมาขายผมนะ ขายได้ยังไง
ถามนึกว่าจะเอา ขายได้ยังไงเฮ้ยโอนจริงเหรอ
เรื่องจริงไม่โจ๊ก เราตรวจสอบเรื่องนี้แล้วค่ะคุณผู้ชม เหรอ
มันเรื่องจริงไม่โจ๊กทำไมล้านสี่แล้วโอนล้านสามสองหมื่นอะ
สลินปุ้ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่อยขยายความค่ะคุณผู้ชม
เอาภาพนี้นี่ภาพไปส่งต้นไม้ให้กับลูกค้านะคะ
โพสต์ภาพนี้พร้อมกับข้อความบอกว่า

ส่งถึงมือขอบคุณคุณพี่ครับ

แล้วยิ่งใบยิ่งด่าง ยิ่งมีราคาแพง
เล่าต่อค่ะคุณผู้ชมเราตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะคะ
ไปที่คุณวันนาอายุสี่สิบแปดปี
เป็นแม่ค้าขายต้นไม้อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ

ที่ดิฉันโพสต์เนี่ยมันคือเรื่องจริงนะคุณนักข่าว
ดิฉันเนี่ยไปโพสต์ขาย

พี่ต้นพี่เบิร์ตคนติดต่อมาเลย

เอามาส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดกรุงเทพค่ะ

คุณบรรณาเล่าต่อบอกว่าครอบครัวของเธอเนี่ย
คือเป็นครอบครัวที่มีอาชีพขายต้นไม้ในตลาด

ชื่อว่าร้านสวนปลูกรักขายมาแล้วสิบสองปี
แต่เพิ่งจะหันมาเล่นไม้ฟอกอากาศแล้วก็ไม้ใบด่างนะคะ

พี่ลงทุนเท่าไหร่ถึงขายล้านสี่

ต้องสวยประมาณไหนที่บอกว่า

มาในราคาต้นละห้าแสนบาท

เลี้ยงไปเลี้ยงมาจากสองใบขึ้นเป็นสี่ใบ
ภายในเวลาสี่เดือนภายในเวลาสี่เดือนทั้งหมดได้ทั้งหมดสี่ใบค่ะคุณผู้ชม
แล้วซื้อมาราคาห้าแสนใช่ไหมต้นทุนห้าแสนขายล้านสี่กำไรเท่าไหร่

ครึ่ง เออสามเท่าอะเกือบสามเท่าอะ เก้าแสน
กำไรเก้าแสน ทีนี้เราก็ถามว่าเอาแล้วสเปคความสวยของต้นมอนสเตอร่าเนี่ย
มันต้องเป็นแบบไหนอะพี่เขาบอกว่ามันต้องใบด่างนะใบด่างยิ่งด่างยิ่งราคาแพงค่ะ
โพสต์วันเดียวขายได้เลยค่ะครับทีนี้เขาบอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องดราม่า
ว่าขายแพงหรือว่าหลอกลวงถ้าเกิดว่าศึกษาดูดีก็จะรู้ว่าไม้ด่างพันนี้เป็นไม้ด่างที่ตลาดต้องการ
ถ้าเกิดว่าต้นสมบูรณ์แบบยิ่งสวยนะคะใบยิ่งเยอะเพราะฉะนั้นโอกาสมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ
แตะหลักล้านคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยมส่วนตัวด้วย นะความชอบส่วนตัวอะไรที่ดีต่อใจอ่า ใช่
บางคนบอกว่าเรื่องเงินไม่เกี่ยงมาเถอะหลักแสนหลักล้านได้หมดถ้าสดชื่นนะคะเห็นไหม
ของแบบนี้มันอยู่ที่ความพอใจ นะฮะอยู่ที่การตกลงราคากันบางคนอาจจะว่าแพงแต่อีกคนบอกว่าแบบนี้แหละพอใจฉันเหลือเกิน จริง ใช่